ซึ่งเป็นคลื่นที่ไม่ต้องขอใบอนุญาต
และสูงสุดถึง หนึ่ง กิกะบิตค่ะ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ
ก็สามารถใช้ในโครงข่ายของเราได้เป็นการเตรียมโครงข่าย
เพื่อรองรับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
ล่าสุดมีผู้ใช้บริการ ห้า ล้านหกแสนเลขหมาย
และมีฐานลูกค้าทั้งหมดจำนวน สามสิบแปด ล้านห้าแสนเลขหมายด้วย
ควบคู่กับการพัฒนาบริการ
ด้วยการประกาศว่าจะเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือรายเดียว
เล่นได้ต่อเนื่องไม่มีสะดุด และใช้ได้กับทุกอุปกรณ์
เพราะว่าเราได้เอารวบรวมคลื่นที่เรามีอยู่
มาทำการตรงนี้นะครับอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ก็จะทำให้คนไทยได้มีโอกาสเข้าถึงนะครับ
ก็เป็นความพยายามอย่างเต็มที่
อยู่ในระดับท็อปของโลกได้นะครับ
นอกจากนี้ยังได้ปรับกลยุทธ์ช่วงชิงลูกค้าย้ายค่าย
และรับส่วนลดค่าบริการรายเดือนถึงร้อยละห้าสิบนานถึง สิบสอง เดือน
จากเดิมที่ สี่ ล้านเลขหมาย
ด้านผู้เชี่ยวชาญต่างก็วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่า
โดยเฉพาะในมุมของการช่วงชิงฐานลูกค้าเดิมของแต่ละเจ้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน